ศรีธรรมราชค่ะมีอดีตเมียผู้ใหญ่บ้าน
เขาขับรถจักรยานยนต์ไปทำบุญที่วัดบนภูเขาเป็นเนินเขาอะค่ะ
ขากลับก็ขับรถจักรยานยนต์กลับลงมาปกตินี่แหละแต่โทษทีนะคะ
ทางมันเป็นทางโค้งลงเนินที่แบบสูงหน่อยอืม
เบรกไม่ทันนะคะจักรยานยนต์เนี่ยตกเหวข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ
นี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปเจอเนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บ
ใส่ชุดสีชมพูนอนร้องเสียงคลวนคานขอความช่วยเหลืออยู่แบบนี้นะคะ
ซึ่งก็มีพลเมืองดีเป็นคนหาปลาเขาได้ยินเสียงในช่วงของแบบเช้ามืดแบบนี้แหละนะคะ
ในช่วงของประมาณสักตีสองของวันนี้ตีสองของวันนี้นะคะ
ก็สุดท้ายก็ได้ประสานกู้ภัยเข้าตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
บริเวณจุดเกิดเหตุต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นเหวลึกมากค่ะคุณผู้ชม
อยู่ริมคลองสังข้างทางลักษณะเนี่ยคือเป็นเนินลงจากเขาอะค่ะ
ทราบชื่อนะคะคนเจ็บคนนี้ที่นอนขอความช่วยเหลืออยู่เนี่ย
คือนางสุนิพาพรมชัยศรีวัยห้าสิบเก้าปี
เป็นเมียอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เมียอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ
นอนร้องด้วยความเจ็บป่วยมีบาดแผลตามร่างกายถลอกทั้งหมด
จุกแน่นหน้าอกต้องรีบส่งโรงพยาบาลเลยอาการสาหัสนะคะตอนนี้
ส่วนรถจักรยานยนต์ เนี่ยก็ ถือว่าได้รับความเสียหายนะคะมาทางนี้พี่มาทางนี้
ล้มอยู่ที่พงหญ้าด้านข้าง
สอบถามไปหลังเกิดเหตุทราบว่าคนเจ็บอย่างที่บอกกันไปนะคะ
เขาไปทำบุญตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเก้าโมง
แล้ววันนี้ช่วงตีสองเนี่ยกำลังขับรถลงมา
และด้วยความที่ว่าขับรถจักรยานยนต์เร็วนะคะพี่ก๊อฟ
หลุดโค้งค่ะแล้วก็ตกลงไปในเหวลึกแบบนี้
สองฝั่งเนี่ยก็เป็นป่าสวนยางพลา

แล้วก็เส้นทางถ้าเกิดว่าใครที่ไม่คุ้นชินเนี่ยอาจจะพลาด

ทางมืดนะคะวิสัยทัศน์การมองเห็นก็ไม่ดีเท่าไหร่
ทีนี้หลังเกิดเหตุก็โชคดีไปที่เขาไม่เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ยนอนเจ็บอยู่แบบนี้โดยที่ไม่มีคนเห็นเนี่ยยี่สิบชั่วโมง
คือเขานอนรอคนมาได้ยินเสียงร้องอะ ใช่ คือครอบครัวบอกว่าหายไปก็ไปทำเกือบจะทั้งวันแล้วนะ
คนเจ็บบอกว่านอนเจ็บอยู่แบบเนี้ย ร้องแบบช่วยด้วยช่วยด้วยยี่สิบชั่วโมง ค่ะแล้วก็คือเส้นทางก็ไม่ค่อยมีใครผ่านไปผ่านมาตีสองของวันนี้พี่ก๊อฟถูกต้องแต่ สุดท้ายก็เคราะห์ดีนะคะที่พลเมืองดีอย่างคนหาปลาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะคะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาคือ มันก็คงร้องดังมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วอะเนาะ โอ้เขาก็หลับกันหมดนะสิ อืมอะอะขับรถก็ระวังนะ บาลค่ะ